ข้าวคงต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่านอกจากเรื่องของ
นั้นยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ก่อนหน้านี้เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
อีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
เป็นจังหวัดไหนบ้างอยากให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าจอณขณะนี้นะครับ
นี่คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเจอกับพายุฝนฟ้าขนองในวันนี้
นี่คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
ภาคอีสานประกอบไปด้วยจังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายสกลนครขอนแก่นชัยภูมิ
นครราชศรีมาบุรีลำนะครับสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี
นี่คือภาคอีสานนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในวันนี้
ส่วนภาคตะวันออกหลายพื้นที่ละทีเดียวครับต้องระวังกันหน่อย
ชนบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเซาปราจีนบุรีสะแก้ว
นี่คือพื้นที่ที่วันนี้คงจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เฉพาะใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ใครที่จะเดินทางกลับเข้ามาทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็น
มีโอกาสที่จะเจอกับพายุฝนฟ้าขนอง
แน่นอนครับพายุเหล่านี้นั้นมาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
มีโอกาสทำให้เกิดลูกเห็บตกด้วย
เมื่อเกิดขึ้นแล้วอย่างที่เห็นในภาพข่าว
ก็สามารถที่จะสร้างความสูญเสียเกิดขึ้นได้เป็นวงกว้าง

คงต้องติดตามข่าวสารแล้วก็ฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ

ก็คือเรื่องของกระแสลมที่มีการหอบเอาความชื้นจากทะเลพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยรวมไปถึงบริเวณทะเลจีนใต้
เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
อีกหนึ่งทิศทางมาจากทิศตะวันตก
เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ
พัดไปบริเวณตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แน่นอนครับจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมทั้งสองทิศทาง
มีโอกาสที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ดังนั้นต้องระวังแล้วก็จับตาอย่างต่อเนื่อง
นี่คือสถานการณ์ฝนที่เราคาดการณ์กัน
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพต่อไปนี้
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
โดยพยากรณากาศเทวรัฐทีวีของเราเก็บรวบรวมข้อมูล หก ชั่วโมงก่อนหน้านี้
มาจนถึงณขณะนี้จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่นั้นปกคลุมค่อนข้างหนาตานะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้เองถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะสามารถพัฒนาต่อไปกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองนะครับ
ส่วนนี้คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝน
คำนวณตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์
พื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ที่มีปัจจัยเอื้อที่จะทำให้เกิดฝนตกได้นะครับ
วันนี้เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับ
วันพรุ่งนี้ยังคงเป็นจุดเดิม
ส่วนใหญ่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ส่วนวันอังคารวันพุธ
กลุ่มฝนนั้นจะย้ายไปบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
แถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดตาก

ไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ส่วนวันศุกร์นั้นมีโอกาสไปเทในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นี่คือพื้นที่ที่จะมีโอกาสได้เจอกับฝนที่ตกลงมาในระยะนี้
แต่อย่างที่ได้ย้ำเตือนกันนะครับว่าฝนที่ตกลงมานั้นเป็นพายุฝนฟ้าขนอง
ปริมาณน้ำฝนนั้นตกลงมาค่อนข้างน้อย
จึงไม่สามารถที่จะช่วยเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างได้
คงต้องรอฝนจริงในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงที่จะมาช่วยบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้ง
ฝนที่ตกมาน้อยแบบนี้จึงทำให้อุณหภูมิบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นยังคงร้อนละอุ
ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
ภาพรวมทั่วไทยมีอากาศร้อนจัดมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
อุณหภูมินั้นมีโอกาสไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ยังไงในระยะนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวคงต้องดูแลรักษาสุขภาพ
รวมไปถึงเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้
ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป